ยาเสพติดการจับกลุ่มยาเสพติด
อย่างที่กาญจนบุรีเนี่ยจับกลุ่มได้ ห้าหมื่น เมตร
มีต่ออีกด้วยนะที่นครพนมนี่จับได้เยอะเลย
เพราะฉะนั้นไปไล่เรียงกันค่ะดูที่กาญจนบุรีกันก่อนเลยนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน

พร้อมด้วยตำรวจภูทรสังขลาบุรีจังหวัดกาญจนบุรี
ก็ไปตรวจค้นรถกระบะคันนี้ค่ะ
เลขทะเบียนกไก่นหนู เก้าห้าสามแปด กาญจนบุรี
ตอนที่มีการตั้งจุดตรวจจุดสกัด
อยู่บริเวณจุดตรวจสะพานรันตีที่ตำบลหนองลูเมื่อวานนี้นะคะ
พอมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดแบบนี้
แล้วก็ไปตรวจค้นรถต้องสงสัย
ก็พบยาบ้าห้าหมื่นเมตรซ่อนอยู่ใต้เบาะหลัง

ควบคุมตัวผู้ต้องหาได้สองคนนะคะ
เป็นพี่น้องกันคือนางสาวน้ำพึ่งประทุมสูตรอายุ สามสิบเอ็ด ปี
กับนางสาวปรียาวลีประทุมสูตรอายุ สี่สิบแปด ปี
ซึ่งผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพนะคะ
ได้รับการว่าจ้างจากนางสาวนงนุษย์เป็นชาวพม่า
ให้ขับรถกระบะคันนี้ไปรับยาบ้าจากด่านพรมแดน

เพื่อนำไปส่งให้กับลูกค้าที่อำเภอท่าม่วง
แล้วก็จะได้รับค่าจ้างคือ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทสำหรับคนขับ
ส่วนนางสาวน้ำพึ่งที่นั่งมาเป็นเพื่อน
ได้ค่าจ้าง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
แต่สุดท้ายค่ะก็ไม่รอดพ้นสายตาเจ้าหน้าที่แล้วก็ถูกจับกลุ่มตัวนะคะ
ไปดูอีกที่นครพนมค่ะคุณผู้ชม
นายสมชายวิทย์ดำรงผู้ว่าราชการจังหวัด
พร้อมด้วยพลเรือตรีพิสิทธิ์ทองดีเลิศ
ผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงนครพนม
ก็ได้ร่วมกันแถลงข่าวจับกลุ่มนางสาวกนกสิริ
สายสมบัติอายุ สามสิบสาม ปีนะคะ
แล้วก็เจอของกลางเป็นยาบ้ากว่าสี่ล้านเจ็ดแสนเมตร

จับกลุ่มได้เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
เพราะว่าไปสืบทราบว่าจะมีการลักลอบขนส่งยาบ้าเป็นยาบ้าล็อตใหญ่
มาจากเพื่อนบ้านเลยผ่านที่อำเภอธาตุพนม
เรื่องต้นนะคะตอนนี้ผู้ต้องหายังไม่เปิดเผยข้อมูล
เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าน่าจะลักลอบนำเข้ามาทางเรือหางยาว

เพื่อขนส่งไปขายในพื้นที่ทางตอนในของประเทศ

ก็เลยมีการขนยาบ้าเข้ามา
ทีนี้พอน้ำโขงมันเอ่อมันก็ยากต่อการตรวจสอบค่ะ

เพื่อจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดต่อไปด้วยนะคะ